วันนี้เป็นวันแห่งความหวังความโชคดีของแต่ละคน
นี่ลืมบอกก่อนเผื่อคุณผู้ชมถามว่าเอ๊ะคุณสืบสกุลหายไปไหนไม่มา
คุณสืบสกุลเช้านี้รีบเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
จะไปรายงานการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะว่าในรอบนี้งวดนี้สัญจรไปที่เพชรบูรณ์
ดังนั้นใครที่อยากไปชมอยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ย
ไปชมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ
นำบัตรประชาชนไปแล้วก็ไปยื่นไปดูว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไง

ใช่แล้วก็ไปลุ้นกันว่าเอ๊ะเลขที่เราซื้อกันเอาไว้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
จะถูกหรือเปล่านะคะแต่ว่า เดี๋ยว เปิดดูก่อน
คุณใจเย็นดิฉันมีทางเลือกให้คุณด้วย
เผื่อว่าคุณอยากจะซื้อเพิ่มเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ย

อันนี้ไม่ได้อยากให้งมงายแต่ฟังหูไว้หูเอาไว้คุณผู้ชม

ที่แรกตามที่คุณน้ำแข็งบอกเอาไว้ไปเพชรบูรณ์กันก่อนนะคะ
เพราะว่าหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณนี่แหละค่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการจัดการประกาศ
ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
บรรยากาศที่นี่ก็เลยคึกคักเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคค่ะก็ไปเสาะแสวงหาตัวเลขเกี่ยวกับจังหวัดกัน

ส่วนที่เป็นรหัสปรายศนีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือ

อีกเลขหนึ่งคือศูนย์ห้าหกเป็นรหัสโทรศัพท์ของจังหวัด

ก็คือจำนวนอำเภอของจังหวัดเพชรชบูรณ์
มีทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอก็ว่ากันไปนะคะ
แล้วบรรดาคอหวยเองหรือว่าคอลอตเตอรี่เนี่ย
ก็ยังคอยสังเกตเลขทะเบียนรถบัตรของสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่เขาขนอุปกรณ์ในการออกสลากินแบ่งรัฐบาลมาด้วย

คันหนึ่งหมายเลข สี่หนึ่งขีด

นักเสี่ยงโชคเขายังไปหาซื้อเลข

เลขนี้เป็นเลขทะเบียนรถประจำตำแหน่ง
ของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์ด้วย

เลขที่อยู่ของศูนย์ราชการแห่งนี้ล่ะค่ะ

ก็เป็นตัวเลขที่นิยมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ตัวเลขที่ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว

นี่คืออายุของนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์
ว่าราชการจังหวัดนั่นแหละ

ตอนนี้ขายดิบขายดีหาไม่ได้แล้ว
คุณดูสิ เป็น
เป็นใบสำคัญเป็นคัมภีร์ก็ว่าได้สำหรับวันนี้ที่จะใช้กัน

เป็นเลขแบบเลขตองที่หลายคนก็ชอบกันนะ

นักเสี่ยงโชคจากทั่วทุกสารทิศก็เดินทางไปกราบไหว้พ่อปู่กับแม่ย่า
รวมถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองก่อนคืนวันหวยออกนะคะ
หลังจากที่เจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยให้เลขเด็ดถูกรางวัลใหญ่กันมาหลายต่อหลายงวดแล้ว
บรรยากาศในวัดบ่อเงินก็เต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชน
รวมถึงแน่นอนเลยนักเสี่ยงโชคที่ไปขอเลขเด็ดค่ะ
ใครโชคดีก็จะเห็นเลขเด็ดนะคะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่คนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ขายลอตเตอรี่ที่วัดบ่อเงินแห่งนี้มากว่าสิบครั้งแล้ว
ก่อนวันหวยออกก็จะมีคนถูกรางวัลใหญ่
กลับมาแก้บนให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองทุกครั้งเลยค่ะ
มีทั้งนำรำวงย้อนยุคลิเกรวมภาพยนตร์เอามาแก้บน

วงเล็บนะคุณผู้ชม งวดนี้มีเลขเด็ดคือ ค่ะ
สองสี่เอ๊ะได้ยินไหมได้ยินไหมนะ

จากปทุมธานีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่ระยองฮิกันหน่อย
ชาวบ้านซอยธนาคารออมสินสาขาบ้านฉาง
ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
เขาก็คือฮากันไปพบปลีกล้วยแปลกประหลาด
โคนต้นก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
คือเมื่องวด สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
รอบนั้นเนี่ยคุณอันนี้เราก็เล่าข่าวไปนะ
แล้วพอนำเสนอไปคนก็ไปตีเป็นเลข
แล้วก็มีคนถูกรางวัลเมื่องวดที่แล้ว
ทีนี้พอมาเมื่อวานคนก็แห่ไปอีก
เพราะเมื่อวานสามสิบไงใกล้วันที่หนึ่งแล้ว
ก็ไปนับผลของปลีกล้วย

แต่ทีนี้นักข่าวตอนที่ไปถึงเนี่ยนะ

เขาบอกว่าโอ้ยหลังจากที่เจอปลีกล้วยแปลกประหลาดเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ไปคำนวณเป็นตัวเลขจนถูกเลขท้ายงวดที่แล้ว
ฉันเนี่ยนะขายของอยู่ข้างปลีกล้วยเลยมีคนแวะมาถามหาปลีกล้วย
เพื่อนับกล้วยที่จะออกเป็นผล พี่นับให้เรียบร้อยแล้วน้อง
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปเสี่ยงโชคงวดนี้
ก็คาดว่าจะได้โชคไปตามๆกันเอ๊ะใกล้ๆปลีกล้วยใกล้ๆกอกล้วยเนี่ย
เขามีแม่ค้าสับปะรดแล้วใช่ไหมไม่รู้เดินไปอีก สองสามก้าวจะเจอแม่ค้าลอตเตอรี่หรือเปล่าค่ะ
ดีเลยนะเนี่ย ได้เลขเด็ดนะ ชนบุรีค่ะนายชาตรีชาติมนตรี
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับงูค่ะได้รับแจ้งมาว่ามีงูเลื้อยเข้าไปในบ้านเลขที่
สองห้าสองทับเจ็ดแปด อยู่หมู่ห้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง
ก็รีบไปตรวจสอบเลยนะคะและนี่คือสิ่งที่เจอเห็นไหมคะคุณผู้ชมแว๊บเมื่อสักครู่นี้
เป็นงูเหลือมเพศผู้ยาวสี่เมตรค่ะนอนขดอยู่ใต้ตู้เย็นข้างเตียงนอนของ
นายประวิทย์กิติโรธพาณิชย์วัยห้าสิบหกปีเจ้าของบ้าน นายชาตรีก็ใช้เวลา ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบ นาทีปลุกปล้ำกับงูแล้วก็เอามันใส่ถุงปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้กันเขาบอกว่า
กำลังจะกลับบ้านเห็นงูเลื้อยข้ามถนนแล้วมุดเข้าไปในบ้านนี้
ร้องเรียกให้เจ้าของบ้านรู้ตัว นายประวิทย์เจ้าของบ้านบอกว่าตื่นมานั่งสวดมนต์เช้า
พอสวดจบได้ยินคนตะโกนเข้ามาเลยว่างูเข้าบ้านเชื่อเลยให้โชคแน่นอน
สวดมนต์จบด้วย ถูกต้องงูตัวนี้ต้องเลื้อยข้ามถนนเข้าบ้านมาให้โชคเราแน่

ใช่ค่ะยังมีบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับ

เป็นที่ตั้งของสารเจ้าที่ถูกขนานนามว่าเป็น

ตอนนี้เนี่ยนะคะสารถูกลื้อถอนไปแล้ว

แต่สื่อสังคมออนไลน์ก็ได้เผยแพร่ภาพ

ประกอบพิธีบวงสวงลื้อถอนสารออกไป
แล้วก็โค้นต้นโพที่อยู่ข้างด้วย

คือเลขแปดอีกอันหนึ่งคือสิบแปด
เหลืออยู่แค่นี้คิดเอาเองนะคะ

นักเสี่ยงโชคทั่วสารทิศก็
ยังคงเชื่อว่าแม้สารจะไม่อยู่
แต่เจ้าพ่อยังอยู่หายไปแต่ตัวสารล่ะค่ะ

เพื่อขอโชคลาภไม่ได้มาตัวเปล่าด้วย

ตลอดทั้งวันแล้วก็มีสื่อมวลชนจากหลายสำนักมาทำข่าวด้วย
ส่วนใหญ่คนที่เขามาซื้อเนี่ย
เขาก็ถามหาเลขหนึ่งแปดกับเลขแปดนี่แหละ

ก็เดี๋ยวรอดูแล้วค่ะว่าบ่ายนี้ใครจะยิ้มใครจะเศร้า
ขอให้ยิ้มกันทั่วหน้านะคะ อยากให้คุณผู้ชมรวยรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันนะคะ
บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นวันนี้รายงานสดจากที่เพชรบูรณ์นะคะ
ก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รอไว้ละกันนะคะ